ที่เขาแบบว่าทำงานกับพี่ป้องมาเยอะมาก

น่ารักอะ character เขาดูเป็นผู้ชายอบอุ่นอะไรเงี้ยก็

อะไรอย่างเงี้ยเนาะโหดูแล take care ดีมากเลยค่ะ ก็เป็นพี่ชายที่น่ารักมากๆเลย หรือว่าก็จะเป็นคนที่ใช้เงินแบบประหยัดประหยัด มาก อ๋อ จริงอันนี้จริง

ตั้งแต่แบบรู้จักกันมาก็เกือบจะยี่สิบปีแล้วนะ นานมากนะคะก็ โอ๊ย โอ้ยอ้อ

ตอนนั้นคุณป้องเขา go inter นะเขาไปจีน ไปบิน อะ

ฉันไม่เคยได้กินขนมจากประเทศจีนสักชิ้น

ไม่ทำไมก็ซื้อปกติแต่ว่าบางที
ผมมาชอบไปเลี้ยงทีมทีมงานอันนี้จริง อ่า
แสดงก็โอ้โหกินกันแต่ละคนก็มากัน
มากมายอยู่แล้ว แล้วก็กลัวเหลือก็ไปกินของเขาดีกว่า ไม่แต่แบบพวกพวกงานแบบว่างาน
ปิดกล้องเขาก็ให้ทิปเยอะนะคนเนี้ ยใช่ผม
ผม ผมผมจะ เห็นใจพวกแบบทีมงาน เขาให้เขาให้เยอะ
เป็นหนัง เอ วี นี่ไง อ๋อนี่คือหนังหนังกำพร้าที่หน้าค่ะ ไม่ใช่ ทิชชู่มันคือหนังกำพร้าหนู คุณว่าเช็ด ชู่
บ้าจริง จัดจานยานวิภา